ในช่วงแม่สายมูวันนี้ เราว่ากันด้วยการปรับฮวงจุ้ยบันไดยังไงให้รวย
ข้อจะมีอะไรบ้าง ไปฟังจากอาจารย์เป็นหนึ่งกันเลยค่ะ
หลายคนให้ลองสังเกตดูค่ะบันไดของที่บ้านเราเองเนี่ยมีอะไรวางอยู่บ้าง
หรือตั้งแต่ตอนซื้อนะคะ ลองได้เอาเท้าทาบดูหรือยังคะ
ว่าเป็นบันไดยาจกหรือบันไดเศรษฐีอันนี้สำคัญนะคะ หลายๆ คนกำลังจะซื้อบ้านนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่บ้านมือสองนะคะคนโบราณสมัยก่อนค่ะนะคะ
ตามหลักห่วงจุ้ยเนี่ยเขาบอกมีบันไดเศรษฐีกับบันไดยาจกนะคะ
แปลว่าอย่างไรทราบไหมคะ แปลว่าเมื่อเรานะคะจะซื้อบ้านเนี่ย
ให้เอาเราเท้าค่ะวางทาบแบบนี้ค่ะนะคะ เมื่อวางทาบแบบนี้เนี่ยนะคะ
เท้าถ้าเกิดว่าเราเองส้นเท้าเลยขั้นบันไดออกมานะคะ
อันเนี้ยเขาเรียกบันไดยาจกอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าการเงินจะมีปัญหาสิ่งต่างติดขัด
ถ้าดูตัวอย่างตอนนี้อาจารย์ใส่รองเท้าเพื่อเดินในบ้านนั้นรองเท้าอาจจะเลยค่ะ
แต่เท้าจริงๆไม่เลยนะคะแล้วในกรณีที่ดีที่สุดคือเท้าของเราค่ะ
ต้องมีไอ้ตรงนี้ค่ะตรงขั้นบันไดเนี่ยเลยส้นเท้าออกมาเหลือสักหน่อยนะคะ
อันนี้เหลือกินเหลือใช้เขาเรียกบันไดเศรษฐีค่ะ
สำหรับใครที่จะซื้อบ้านแล้วก็อาจารย์ขาบันไดหนูดูแล้วนะคะ
มันไม่เต็มเท้าทำไงดีคะเสริมได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ก็ทำหน้าบันไดให้ช่างมาทำหน้าบันไดเฉพาะหน้าแรกในการแก้เคล็ดเท่านั้นเอง
เพียงเท่านี้อะไรก็จะดีขึ้นออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ว่าบันไดเปรียบเสมือนมังกร มังกรอยู่กับไฟนั้นดวงไฟเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดวงไฟตรงบริเวณนี้นะคะ จุดเนี่ยเราจะใช้ chandelier นะคะ ซึ่ง chandelier ต้องเป็นพวงองุ่นเท่านั้นนะคะ เขาเชื่อว่าบันไดมีไฟเป็นพวงองุ่นแบบตัวอย่างนี้ค่ะ จะส่งเสริมให้เรามีเงินเนี่ยตลอดเวลามีเงินเป็นกอบเป็นกำค่ะนะคะ ดังนั้นไฟตรงนี้ห้ามขาดนะคะ ถ้าไฟตรงนี้ดับหรือขาดเนี่ยเขาบอกการ

ลอดเวลานะคะ รวมถึงแพะอาจารย์วางไว้เพราะไก่กับแพะเนี่ยเมื่อวางไว้ตรงบันไดค่ะแพะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกแพะรับบาปอะไรก็ตามในสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหมดแพะจะรับไว้หมดเลยอาจารย์แนะนำให้มีสองสัตว์ชนิดนี้ค่ะอยู่ตรงบริเวณขั้นกลางระหว่างบันไดและประตูเพราะเชื่อว่าหลายคนโดยส่วนใหญ่หลายบ้านเนี่ยเปิดประตูมาอาจจะเจอบันไดลักษณะนี้ลองมาจัดวางดูค่ะแล้วจะดีนะคะหลังจากนั้นก้าวเดินลงมาค่ะนะคะเชื่อว่าหลายคนอาจารย์
มีผลไหมเลขคู่เลขคี่มีผลไหมต้องบอกยุคนี้นะคะไม่ได้มีผลเรื่องของขั้นบันไดค่ะนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะว่าขั้นนู้นขั้นนี้ขั้นนั้นเลขคู่หรือเลขคี่ไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะสุดท้ายเราก็นับจากไหนเราก็ไม่รู้นับจากพื้นล่างหรือพื้นบนสุดท้ายลงเลขคี่หรือเลขคู่อยู่ดีอย่าซีเรียสค่ะนะคะอีกหนึ่งสิ่งสำคัญค่ะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะคือความเป็น
คลนี่ต้องจัดเลยนะคะตรงนี้เดินลงมาปั๊บนะคะเมื่อเดินลงมาแล้วปั๊บจากบันไดปั๊บจะต้องมีภาพที่เป็นมงคลค่ะเขาเชื่อกันว่าตื่นเช้ามาภาพแรกที่เห็นควรจะเป็นภาพที่สื่อถึงความสำเร็จนะคะบ้านอาจารย์ใช้อักษรรวยค่ะนะคะส่วนใครหลายคนอาจจะไม่ต้องใช้อักษรรวยก็ได้อาจจะใช้เป็นภาพที่เป็นมงคลภาพที่เจรจาธุรกิจแล้วสำเร็จต้องใช้ว่าสำเร็จด้วยนะคะหรือหาอักษรจีนที่มีความหมายมงคลมาเสริมตรงบริเวณนี้
จะช่วยเก็บทรัพย์และกันสิ่งไม่ดีได้ค่ะ

เพื่อส่งเสริมให้มีเงินมีทองตลอดเวลา
วางรูปปั้นไก่ไว้จะช่วยจิกทรัพย์ค่ะ
วางรูปปั้นแพะไว้จะช่วยรับบาปรับเคราะห์แทน
หก แขวนภาพมงคลตรงบันได
ช่วยกระตุ้นความรู้สึกให้มีพลังค่ะ

อมูแล้วก็ตั้งสติให้ดี
อะไรที่บอกว่าให้ทำตามแก้ไขก็ทำตามแก้ไขกันไป
ตัวเราเราก็ต้องตั้งสติทำทุกอย่างให้ดีที่สุด